นักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย
ดีกรีเหรียญทองเอเชียนเกมสองพันสิบ
และน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนากิจ

ดีกรีเหรียญทองแดงโอลิปิก สองพันสิบหก นะครับ
ก็ร่วมวิ่งในฟันรันระยะ ห้า กิโลเมตร
ในงานเซ็นทรัมแคลเทรดรันที่สะพานพระราม๘

ผู้ที่ชนะระยะฮาฟมาราทอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
เป็นของยูเลียสคิปตัมมูไทยจากเคนย่านะครับ
ทำเวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ศูนย์แปด วินาทีครับ
ส่วนนักกีฬาไทยที่ทำเวลาดีที่สุดก็คือ
ปฏิพาณยอดขุนทศนะครับ
ทำเวลาได้ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ศูนย์เจ็ด วินาทีครับ